คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึก สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาที่บุรีรัมย์
ที่มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
แล้วก็ด่ากันสุดท้ายยิงกันจนมีคนเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ
คนเสียชีวิตเนี่ยก็คือนายวันเฉลิมมูลตรีปฐมอายุยี่สิบสองปี
เป็นทหารเกณฑ์ด้วยถูกยิงไปสามนัด
กระสุนเข้าหน้าอกเข้าเท้าเข้าเข่า
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสเพื่อนก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเลยค่ะ
ที่หมู่บ้านขี้ตุ่นตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วไปมีกล้องวงจรปิดที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ตำรวจลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุอีกรอบ
ก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ปลอกหนึ่ง
มีหัวกระสุนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัว
ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
จากการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายได้ข้อมูลมาว่า
วัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุมีกันตั้งห้าหกคนนะคะ

เป็นคนในพื้นที่บ้านตลาดโพ
วันนี้ตำรวจก็เลยตามตัวกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยที่บ้านตลาดโพ
เป็นนักเรียนชั้นมต้นเองนะครับ
รายนะคะที่นำตัวมาสอบปากคำ
แต่เบื้องต้นทั้งสามรายนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
ผู้ต้องสงสัยบอกว่าไม่ได้เป็นคนยิงในวันเฉลิม
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนในกลุ่มมีเรื่องกับในวันเฉลิม
เพราะในวันเฉลิมไปหาเรื่องก่อกวนเพื่อนในกลุ่มก่อน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ใช้ปืนยิงข่มขู่เพื่อนของพวกเขาก่อน
โรงผลิตน้ำดื่มแห่งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่มีใครได้รับอันตราย
กระสุนไปโดนหลังคาได้รับความเสียหาย
นายมณัฐแย้มศรีอายุยี่สิบแปดปีเพื่อนของผู้ตายก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงก่อนช่วงดึกสิบเก้ามกราคม
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันกับผู้ตาย
ไปรับรุ่นน้องที่มีเรื่องกับวัยรุ่นคู่อริอีกกลุ่มในงานกาชาติ
ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับที่มีเรื่องกับผู้ตายนะคนละกลุ่มกัน
ด้วยความที่กลัวจะถูกอริกลุ่มนั้นมาดักทำร้าย
ก็เลยโทรแจ้งให้ผู้ตายมารับ แต่ระหว่างทางกลับบ้าน
กลุ่มที่เคยมีเรื่องกับผู้ตายสวนมาพอดี
ทำไมมี หนีอีกกลุ่มนึงเออหนีกลุ่มนึงดันมาเจออีกกลุ่มนึง
บังเอิญสวนกันพอดีคิดดูสิแล้วพอสวนกันปุ๊บทำยังไง
ใส่กันเบิ้ลเครื่องรถใส่กัน ฝ่ายที่ก่อกวนก็ขับรถวนกลับมาหาเรื่อง ครับ
อันนี้เพื่อนผู้ตายบอกนะผู้ตายก็เลยบอกให้กลุ่มรุ่นน้องหนีไปก่อน
นี่เขาก็จอดรถแล้วก็เดินไปหากลุ่มอริ
กลุ่มอริตะโกนว่ามึงอย่าเข้ามาแล้วยิงใส่เลยค่ะ
ยิงใส่สามนัด เสียชีวิตเลยนะคะ อืม
ตำรวจบอกว่าจะเรียกตัววัยรุ่นทางฝั่งของกลุ่มผู้ตายอะนะ
มาสอบปากคำเพิ่มอีกเจ็ดปากนะคะ
ก็รับว่าผู้ตายเองนี่แหละพกปืนติดตัวมาด้วย

แต่ก็ไม่รู้ว่าไปก่อเหตุยิงข่มขู่กลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายที่โรงผลิตน้ำดื่ม
ตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างหรือเปล่า
แต่หลังจากที่ผู้ตายถูกยิงเนี่ย
จะมารู้ไงว่าเขามีปืนอยู่ในกระเป๋า
ก็เลยเอาปืนไปฝากไว้กับเพื่อนอีกคนนึง
ตำรวจก็เลยตามไปไปยึดปืนนะคะที่ไปฝากไว้กับเพื่อนอะ
เอามาตรวจสอบมาเทียบเคียงกับปลอกกระสุนและหัวกระสุนที่เจอในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะต้องมีการสอบปากคำวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายนะคะ
คือณตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีคนตายไปแล้วหนึ่งก็ตาม

โดยเฉพาะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อหาเบาะแสคนที่ยิงมาดำเนินคดี ครับ